โดยเฉพาะโปรแกรมวันเสาร์เนี่ยจะมีการแข่งขันคู่ป้องกันแชมป์ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
เคยเจอกันมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นไฟล์แตกหัก

คู่เอกเสาร์นี้ป้องกันแชมป์ สี่สิบเก้า กิโลกรัม
สินชัยเนี่ยเจ้าของเข็มขัดไม่รู้เที่ยวนี้จะหมู่หรือจะ
แต่ที่แน่เนี่ยเขาเตรียมศอกเตรียมเข่าไปแลกหมัด
ขานี้นี่ไม่มีซุยครับเดินลุยอย่างเดียว
เขาจะเป็นมวยหมัดนะครับ เราจะเสริมพวกศอกและก็เข่า เพราะว่าของเราเป็นมวยมวยเดินอยู่มวยมวยบู้อยู่ มีความมั่นใจขนาดไหนครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จากนัดที่
แล้วเสมอมาเนี่ยตอนนั้น

เราไม่สมบูรณ์ครับ อ๋อของเราไม่สมบูรณ์
ส่วนฝั่งของยุทธพรมีฮีโร่โอลิมปิกพรชัยทองโบราณนี่ลงทุนจับเป้าด้วยตัวเองเลยนะครับ
ไม่ใช่จับเป้าตัวเองนะครับอย่าฟังผิด
คู่นี้ที่แพ้ชนะไม่รู้แต่บูชนบูสนุกแน่นอน
คู่ชกเขาก็ อาวุธครบเครื่องเหมือนกันครับ
ดุดันเหมือนกัน น่าจะสนุกครับ
แล้วก็ความมั่นใจในครั้งนี้เป็นไงครับ ของทีมเรา
ก็ คิดว่าน่าจะ ได้แชมป์กลับมานะครับ
เคยเสมอกันมาชนิดที่ว่าครบยกวันนั้นเนี่ย
ตาเสงชี้แดงตาแสงชี้น้ำเงินน่ะ
เที่ยวนี้นี่ไฟล์แตกหักชัยชนะจะเป็นของใคร
ขัด สี่สิบเก้า กิโลกรัมจะอยู่ที่เดิมหรือไม่
ไทยรัฐยิงสดเหมือนเดิม สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
สืบจากค่ายส่งตรงให้เอกชุมพรรายงานครับ